ผมนึกถึงเมนูอาหารเมนูหนึ่งนะครับ

ผัดยังไงให้เส้นมันเหนียวนุ่ม
นะฮะไม่เละไม่ขาด

ที่เขาใช้วัตถุดิบดี

หมี่ซั่วมังกรทองเนี่ยถือว่าเป็นโอท็อปของที่นี่เลยนะ
ใช่ ค่ะ เจอ โควิดเข้าไปยอดขายเหลือครึ่งเดียว
นี่ฮะที่เห็นอยู่นี้คือแป้งขนมปังนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาเอาแป้งขนมปังอย่างดีนะครับมาเป็นวัตถุดิบในการทำหมี่ซั่ว
เอามาผสมเกลือครับให้เข้ากันแล้วก็ไปอัดเป็นแผ่นก่อน
แล้วก็ค่อยเข้าเครื่องอัดเส้นอีกทีหนึ่ง
พึ่งแดดให้หมาดสามสิบนาทีครับจากนั้นก็เอาไปนึ่ง
เตาควบคุมอุณหภูมิอีกสองชั่วโมงครึ่งนะฮะ
แล้วก็เอาออกมาตัดมาชั่งน้ำหนัก
แล้วก็เอาไปตากแดดอีกวันหนึ่งโอ้โหกว่าจะได้ขั้นตอนเยอะเหลือเกินนะครับ

แล้วคราวนี้ถึงเอามาบรรจุใส่ห่อ
ขายห่อละสามสิบห้าบาทในน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะครับ
คืออันนี้ทำกันอยู่ที่โรงงานหมี่ซั่วมังกรทอง
ที่ตะบนอรัญยิกอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนุโลกนะครับ
ช่วงนี้คนงานเนี่ยกำลังผลิตหมี่ซั่วกัน

ส่งขายลูกค้าตามออเดอร์เพื่อใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
แม้ว่ายอดขายปีนี้มันจะซบเซาลงเกือบครึ่งก็ตาม
คุณปัญญาจันแจ้งอายุหกสิบแปดปีครับ
ท่านเป็นเจ้าของโรงงานนี้เล่าบอกว่า
มีซั่วสูตรเฉพาะของร้านนะ

เอาไปผัดนะมันจะไม่เกาะกันเป็นก้อน

โดยเฉพาะชาวไทยเชื้อสายจีนพิษโลกนครสวรรค์
จังหวัดใกล้เคียงซื้อที่นี่นะฮะเฮียเขาบอกแบบนั้น
หมี่ซั่วมีสี่สูตรนะผมเพิ่งรู้
คือหมี่ซั่วรสดั้งเดิมหมี่ซั่วหมี่หยก
หมี่ซั่วหมี่เหลืองและหมี่ซั่วไรซ์เบอร์รี่
อันหลังคงค่อยดัดแปลงมา

ยอดการสั่งซื้ออยู่ที่ประมาณ สามพัน ห่อเนี่ย
แต่พอเจอโควิดเข้าตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ
ถึงตอนนี้เนี่ยยอดขายลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย ห่อนะครับลดไปเยอะเลย
แต่โรงงานก็สู้วิกฤตเปลี่ยนวิธีขายมากขึ้น
ส่งขายออนไลน์นะครับแล้วก็เปิดจุดขายต่าง

ทำให้ธุรกิจมันพอไปได้อืมนี่นะฮะ
ช่วงตุดจีนครับตามความเชื่อของคนจีนเชื่อกันว่า
หากมีการนำเส้นหมี่มาไหว้บรรพบุรุษแล้วก็
จะทำให้มีอายุยืนยาวมีความเจริญรุ่งเรือง
แทบทุกบ้านต้องนำหมี่ซั่วเป็นหนึ่งในเครื่องเส้นไหว้
เพราะเส้นหมี่ซั่วมันเส้นยาวเนอะอายุยืนยาว
อย่างหนึ่งขออนุญาตบอกก็คือ

อย่างหนึ่งนะถ้าแบบคนที่อาจจะมือใหม่นะ
พอเขาให้มีการเอาไปลวกก่อน
พอลวกเสร็จปั๊บนะให้รีบใส่ในน้ำเย็นหยุด
หยุดความ ร้อนไว้ ใ ห้มันอยู่ แค่นั้นมันจะได้ไม่เละเอาตอนผัด เบรกไว้ ใช่ ค่ะครับใส่ถั่วงอก
เต้าหู้ ถั่ว โอ้ย เรานี่ นะหิว
ทางจะหิวนะอร่อยมากเลย